คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์โอ้โห
ระทึกเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนร้ายค่ะเข้าไปที่บริเวณร้านเหมือนร้านขายของฝากขายของชำ
จอดรถดูท่าทีก่อนพอเห็นว่าสบโอกาสไม่มีลูกค้าเอามีดสปาต้าเข้าไปฟัน
ทางด้านหลังของเจ้าของร้านซึ่งเป็นคุณลุง
แล้วลูกสาวก็ถูกฟันด้วยลุงเนี่ยอาการสาหัสเลยค่ะ
ไม่สั่นแล้วนะไม่สั่นแล้ว อืม โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะฮะ
เพราะคนร้ายคนหนึ่งจอดรถอีกคนลงมา

ฟันแม่ค้าซึ่งเป็นผู้หญิงก่อน

ฟันก่อนคุณฟันเข้าไปที่คอที่หู

และทีนี้หลังจากนั้นคุณพ่อของผู้หญิงก็พยายามจะสู้นะ
ทำไมโหดอย่างนี้ฮะ ครับ อืมเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว อืมใช่ค่ะ เนี่ยแหละ
คลิปวงจรปิดภายในร้าน ชื่อร้านลุงอเนกขายของฝาก ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ ค่ะ
ใกล้ซอยเทศบาลแปดตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
โอ้โหคุณโชคดีนะที่ยังมีคนในร้านเนี่ยถือมีดถือไม้เลยมาช่วยคุณลุงกับลูกสาวของคุณลุงไว้ได้
กลัวมากหลังจากนั้นคนร้ายก็ขับรถพากันหนีไป
คุณผู้ชมเชื่อไหมเหตุการณ์นี้ทำให้เนี่ย ผู้หญิงคนที่ถูกฟันคนแรกก็คือนางสาวธัญพรมากรักษาอายุ สี่สิบสาม ปีนะคุณ
ใบหูด้านขวาถูกฟันครั้งแรกเนี่ยเกือบขาด เออแล้วก็แขนขวาถูกฟันอีกหลายครั้ง มันห้อยเลยนะ
ส่วนคุณลุงอเนกมากรักษาอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นพ่อได้รับบาดเจ็บนะคุณ
ถูกมีดฟันเข้าที่หัวหลายต่อหลายครั้ง พลเมืองดีแล้วก็คนในร้านพยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุนะครับ
ค่ะตำรวจสภโพแก้วบอกแบบนี้นะคะคนร้ายเนี่ยสุดท้ายได้ชิงทรัพย์สินไปได้ด้วยนะคะ
เพราะสิ่งที่มันกระชากไปเนี่ยก็คือคอค่ะเป็นสร้อยคอทองคำหนักประมาณหกบาทมีเลสข้อมือทองคำด้วยนะคะ
หนักห้าบาทแล้วก็มีพระเลี่ยมทองสามองค์ด้วยทีนี้เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเองก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เจอกับคนงานที่อยู่ในร้านชื่อคุณแอม คุณแอมเล่าแบบนี้ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีแต่ความชุลมุนวุ่นวายมากนะคะ
ตัวเธอเองเธอก็พยายามจะช่วยแต่คนในร้านก็ยังมีคนห้ามกันไว้เพราะกลัวว่าอาจจะถูกทำร้ายและเดี๋ยวถูกฟันด้วยเหมือนกัน
มีอาวุธมีสปาต้าขนาดนั้น น่ากลัวมากตัวเธอเองเธอเสียใจมากนะที่เธอเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้เลยจำได้เพียงว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาตรงบริเวณด้านหน้า
พอมาถึงทำร้ายคุณธัญฑรก่อนก็คือลูกสาวเจ้าของร้านก่อนที่จะวิ่งไปหาเท่าแก่คือลุงอเนกนั่นแหละ
เห็นต่อสู้กันจนกระทั่งล้มลงไปคนร้ายก็เอามีดฟันไม่ยั้งเลยค่ะแล้วก็เอาทรัพย์สินไปนั่นแหละ
คือกระชากสร้อยออกจากคอของคุณลุงแล้วก็ทรัพย์สินของลูกสาวคุณลุงด้วยนะฮะ
และเชื่อไหมว่าพนักงานร้านบอกแบบนี้ที่พนักงานไม่ได้เข้าไปช่วยอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าคุณลุงอเนกหรือว่าเท่าแก่เนี่ยตะโกนบอกอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัว
กลัวพนักงานของร้านได้รับอันตรายไปอีก
ฟันไปด้วยฟังเสียงพนักงานของร้านหน่อยค่ะ
เข้ามาทางฝั่งประตูเนี่ยค่ะ เข้ามาเขาก็ทำลายพี่ผู้หญิงก่อน
แล้วพี่ผู้หญิงเขาก็วิ่งไปหาพ่อเขาเขาก็ล้มแล้วปู่เขาก็ ลงมาช่วยมันก็ดันแขนให้นางลงมันไม่ให้ช่วยอะมันจะฟันเอาฟันเอาเลยอะ อืม
ทีนี้ เนี่ยส่วนอาการ คนเจ็บ คุณลุง เองยังอยู่ ในห้องไอ ซี ยูเลยแล้วพี่ผู้หญิงเขาก็นั่งตรง นี้ มันก็ กระชาก
อาการสาหัสก็พอที่จะคุยได้บ้าง
ตอนนี้นะคะทางด้านของการสอบสวนตำรวจบอกว่าคนร้ายที่ลงมือฟันเนี่ยรู้แล้วแหละ
ลักษณะดูจากกล้องวงจรปิดก็คือเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
ผิวเนี่ยดำแดงนะคะอายุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ข้อสังเกตคือขาข้างซ้ายของคนร้ายเขาเดินแบบผิดปกติคุณ

ใช่ค่ะแล้วอีกคนนึงเพราะมากันสองคนใช่ไหม
มีคนที่ยืนคุมเชิงอยู่หน้าร้านรูปร่างลักษณะคนนี้จะผอมตัวเล็ก
แล้วพอไปสังเกตจากบริเวณท้ายรถกระบะคันที่คนร้ายเนี่ยขับหลบหนีไป
แล้วก็ขับมาก่อเหตุนั่นแหละค่ะมีขวดน้ำอัดลมแบบเปลี่ยนขวดได้
วิ่งผ่านไปตรงสพพุทธมณฑลไปทางเส้นคลองโยง
ตำรวจบอกว่าจากทั้งหมดตรงนี้กำลังเร่งอยู่ค่ะติดตามค่ะ
นะครับส่วนอาการของอ่าทั้งสองคนเนี่ย ค่ะอืม
ก็ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าอาการเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะของคุณลุงคือก็ยังอาการสาหัสอยู่ลุงอเนกนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้อุกอาจมากคุณผู้ชมส่วนลูกสาวเนี่ย
อย่างที่บอกว่าหูขวาเนี่ยก็ถูกมีดฟันจนห้อยนะ

แต่คุณพ่อต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ ปลอดภัยทั้งคู่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ครับลูกสาวก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกัน
บอกว่าจริงพ่อเธอใส่ทองไว้อยู่แล้ว
ใส่แบบนั้นเป็นสิบยี่สิบปีแล้วเออ
เพราะเดี๋ยวมีบางคนบอกว่าก็เท่าแก่เห็นไหม
สร้อยคอทองคำเส้นเบอร์เริ่มเห็นไหม ใช่ค่ะ
ร้อยคอทองคำเส้นเบอร์เริ่มทำไมใส่ไว้
ลูกสาวบอกจริงพ่อของเธอใส่ไว้อยู่แล้ว
ใส่เป็นประจำแล้วก็ไม่เคยคิดนะ
ว่าจะมีคนมาทำเหตุการณ์แบบนี้
แต่ก็เนี่ยดูสิคือเวลาใส่ไว้มันก็ล่อตาล่อใจไง
คนที่จะก่อเหตุนะคะเห็นว่ามีทรัพย์สินมีค่าอยู่กับตัว
แล้วเท่าแก่เองเนี่ยคุณลุงอเนกเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อด้วยใช่ไหม
คือถอดเสื้อไว้แล้วไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ย
คือแอบมาคอยสังเกตการไว้อยู่แล้วหรือเปล่า
จริงตอนแรกก็มีคนซื้อของในร้านนะ
พอสบโอกาสเห็นว่าคนเริ่มซาก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้เลย
แต่อย่างว่านะคือจะอย่างไรก็ตามอะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกระชากสร้อยไปฟันเขาไปทำร้ายเขา
ชิงทรัพย์สินของเขาแบบนี้นะคะ นะครับ
ในทางคดีนะเขาบอกว่าก็กล้องจับภาพได้หมดนะครับ
แล้วก็เห็นเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายมุ่งหวังในการที่จะมาชิงทรัพย์โดยตรงเลยนะครับ

ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
รวมถึงยังมีคนที่คอยดูต้นทางด้วยนะครับ